คุณผู้ชมมาดูสายเปย์กันอีกค่ะ
เห็นกันมาเยอะแล้วนะคะสายเปย์ทั้งหลาย
เดี๋ยวนี้เนี่ยก็โดนกันทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยล่ะค่ะ

ล่าสุดเป็นคุณลุงคนนึงค่ะ
โอ้ยโดนไปครึ่งแสน

ว่าโดน เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับอีกแล้ว ใช่ค่ะ
อันนี้ผู้เสียหายชื่อนายจำเรินตราชูหรือว่าลุงทวนอายุห้าสิบสามปี
ลุงทวนเนี่ยอยู่ตำบลละหารทรายนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
มีอาชีพเลี้ยงวัวแล้วก็รับจ้างทั่วไปแหละก็มาแจ้งความกับตำรวจบอกว่าเนี่ย
มีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยหลอกให้โอนเงินไปกว่าหกหมื่นบาท
อ้างแบบนี้ว่าจะมาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยสุดท้ายปิดมือถือหนีหายไปเลย
ถามว่าเอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นลุงลุงทวนเล่าหน่อยนี่
เราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะลุงทวนเล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังแบบนี้ว่า
เนี่ยเดือนที่ผ่านมามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแอนอายุยี่สิบเจ็ดปี
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงด้วยหรือเปล่านะเพราะเขาบอกกับลุงแบบนี้
ทำทีว่าโทรผิดคุณอาริยาคุณอาริยา อันนี้เหมือนกับตัวเองโทรผิดอะ
แล้วก็แกล้งถามว่าเออไม่ทราบว่าพี่อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่คะ
ชวนคุยหลอกถามประวัติลุงทวนเสร็จ สิ้นแล้วพอรู้ว่าลุงยังโสดค่ะ เอ้า
ตีสนิทออดอ้อนจ๊ะจ๋าหวานค่ะแล้วก็บอกลุงทวนว่าเนี่ยชอบจังเลย
ชอบพี่อยากเป็นแฟนอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยเลยหลอกให้ลุงอะ
โอนเงินไปค่ะอ้างเหตุผลสารพัดลุงเนี่ยหลงเชื่อเอาทั้งเงินเก็บ
ขายสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทขายวัวอีกสองตัวโอ้ยโอนไปให้เขาหมด
ครั้งสุดท้ายน้องแอนคนนี้และแอนจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อ้างขับรถบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปหาพี่นะที่บ้าน
แต่รถมันเสียกลางทางปะโถที่จังหวัดนครราชศรีมา
พี่โอนเงินค่าซ่อมรถมาให้หน่อยหมื่นแปดนี่แหละ
เป็นครั้งที่ติดต่อไม่ได้อีกแล้วค่ะ ลุงทวนก็เลยบอกว่าทั้งหมดที่โอนไปเนี่ย
หกหมื่นบาทเข้าไปแล้วตอนนี้ก็ได้ฉายาแล้ว
ลุงทวนโอนไวเชื่อว่าเขาอยากจะมาอยู่ด้วยจริง
เพราะว่าแพ้เสียงอ่อนหวานทางโทรศัพท์แล้วก็หลงหัวปักหัวปั๊ม

ผมก็โอนเงินไปให้เขาว่าจะมาอยู่ด้วยเขาก็ไม่มา เสียงดีครับ
เขาอ้อนอะไรเราบ้าง โอ้เขาอ้อนมากเลยอะ แบบไหน
จนผมลงเลยครับ ตอนนั้นมีความรู้สึกยังไง
คืออยากให้เงินผู้หญิงคนนี้เหรอ ครับไม่ใช่อยากให้เขามาครับ
อยากเป็นแฟนครับอยากอยากให้เขามาอยู่กับผมครับ
รู้เป็นนุ่มโสดว่างั้นเถอะ ครับเป็นโสดยังไม่มีเมียเลยครับ
อยู่คนเดียวครับ ครับอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวไม่มีครอบครัว
ครับ ไม่เคยเจอหน้า น้องแอนดูทีวีอยู่ดูข่าวอยู่ ไม่
อยากจะฝากอะไรน้องแอนอายุยี่สิบเจ็ด ผมผมบอกว่าจะจะ
ถ้าเขารักจริงให้มาหาผมแต่ว่าเขาไม่รักผมไม่ว่าอะไรครับ
ดูสิลุงบอกว่าก็รักก็มาหาผม ถ้าไม่รักก็ไม่ว่าอะไร อืม
แต่ว่าตอนนี้ลุงก็รวบรวมข้อมูลหลักฐานการโอนเงินนะคะ
ที่โอนไปให้น้องแอนคนนี้นะหลายสิบครั้งเนี่ย
ครั้งละหนึ่งพันสองพันล่าสุดที่บอกว่าค่าซ่อมรถอีกหมื่นแปดเนี่ย
ก็รวมทั้งหมดหกหมื่นกว่าบาทเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเอาอย่างนี้
เดี๋ยวจะเรียกตัวผู้หญิงคนดังกล่าวที่มีนามว่าน้องแอนเนี่ย ค่ะ
มาสอบปากคำพูดคุยกับลุงก็แล้วกัน นี่คือโทรผิดสะกิดรัก
หลงหัวปักโดนหนักเลยหกหมื่น เลยนะคะคุณผู้ชม ใช่ โอ้ค่ะ
อย่าตกเป็นเหยื่อนะคะไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้